กล้องเนี่ยจับภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูไปพร้อมกันเลย
นี่จะเห็นรถเก๋งคันนี้คุณ

ซิ่งเหมือนหนีรถคันไหนมาเนี่ย

ทีนี้กล้องหลังรถของรถคันข้างหน้า

คุณผู้ชมดูนะคนขี่มอเตอร์ไซค์พยายามจะไปพูดคุย
จะไปดึงประตูไปเคาะกระจกให้คนขับรถเก๋งเนี่ย
ออกมาคุยด้วยไม่รู้เขามีเหตุอะไรกันก่อนหน้านั้นนะคุณนะ
ค่ะ ไม่รู้มีเหตุอะไรเหมือนกันสุดท้ายนะคุณดูว่ารถเก๋งเนี่ยทำยังไง
พยายามจะกระชากประตูอะ ใช่ครับและทีนี้มันเป็นจังหวะที่รถเนี่ย
มันจะเริ่มเคลื่อนที่ออกไปได้แล้ว คนขับรถเก่งไม่ยอมออก ไฟเขียวแล้วนะ
รถที่ติดกล้องหลังรถก็ต้องเคลื่อนไปส่วนรถเก๋งเนี่ยก็พยายามจะเคลื่อนหน้าเหมือนกัน
แล้วดูสิคือคนขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปนั่งอยู่ตรงกระโปรงหน้ารถแบบนี้เลยนะคะ
และสุดท้ายเป็นไงต่อเดี๋ยวคุณได้ดูนะดูจากกล้องหน้ารถของรถคันนี้หน่อย
ดูหน่อยฮะกล้องหน้ารถเนี่ยว่าเป็นไงต่อนี่ครับ
คุณผู้ชมฮะรถเก๋งเนี่ยสะบัดคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่เมื่อกี้กระโดดเกาะอยู่หน้ากระโปรงรถเนี่ย
ตกลงมาแบบนี้เลย แล้วดูสิคือรถเก่งเข้าไปเลยอะ
รายเดอร์สีเขียวนี่มามาช่วยคนขี่มอเตอร์ไซค์ไว้นะ
ได้โพสต์ข้อความบอกว่าพลเมืองดีพบเหตุการณ์ไม่ปกติ
ขณะที่รถติดไฟแดงกันอยู่บริเวณถนนรังสิตนครนายกขาออกช่วงคลองห้าก่อนถึงทางขึ้นถนนกาญจนาภิเษกนะฮะ
ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ได้ทั้งหมดนะครับพบว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยน่าจะมีปากเสียงกับคนขับรถเก๋งที่ขับมาแบบซิ่งเลยนะ
ขับเบียดมาทางไหลทางนะก่อนที่จะมาติดอยู่ตรงนี้แล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็กระโดดขึ้นกระโปรงหน้ารถ
รถเก๋งพยายามจะหนีนะฮะจนกระทั่งเหวี่ยงคนขี่มอเตอร์ไซค์ตกจากกระโปรงหน้ารถได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย แล้วเขาสามารถเดินไปเอารถเขาได้นะครับ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราประสานไปยังสภ.ธัญบุรีพื้นที่เกิดเหตุจะถามทางตำรวจคุณว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มีการแจ้งความถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่นะครับ แต่ปรากฏว่าตำรวจบอกว่ายังนะ ยังไม่มีการแจ้งความไม่พบการลงบันทึกประจำวันไม่มีใครเข้าไปร้องทุกข์หรือแจ้งดำเนินคดีใครแต่อย่างใดนะครับค่ะ เออ